ส่วนที่จังหวัดบุรีรำค่ะวันนี้ครอบครัวของน้องฟิล์มนะคะ
ได้จัดพิธีชาปนกิจศพแล้วก็นำช้างห้าเชือกเดินนำขบวน
หนึ่งในนั้นก็มีช้างสุพรรษาซึ่งเป็นคู่ซี้ของน้องฟิล์มด้วยค่ะ

คุณแม่ของน้องฟิล์มค่ะนะคะนางนุจจิราเสียใจร้องไห้
ขณะร่วมนำขบวนนำร่างของน้องฟิล์ม ไป ทำการชาปนกิจนะคะ
ก็มีเพื่อนมีญาติพี่น้องมีชาวบ้านนะคะ

เคลื่อนศพของน้องฟิล์ม แล้วเราจะเห็นว่ามีช้างห้าเชือกเดินนำหน้าขบวน ครับ
หนึ่งในนั้นมีช้างน้อยสุพรรษาซึ่งเป็นคู่ซี้นะคะ
อายุสามปีที่เป็นขวัญใจของคนในโลกโซเชียล
มาร่วมเดินในขบวนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อย่างที่หลายคนเห็นนะคะ
พอเห็นหน้าช้างสุพรรษาเนี่ยหลายคนก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า
น้องน่าจะเศร้าแล้วรับรู้ว่าเพื่อนซีไม่อยู่แล้วนะคะ
ระหว่างเคลื่อนศพก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นค่ะมีเพื่อนบ้านนะคะ
มีอาการคล้ายนะคะกับน้องฟิล์มเนี่ย
มาสิงแล้วก็คือไปโผล่กอดแม่ของน้องฟิล์มอะค่ะ
แม่น้องฟิล์มบอกว่าเชื่อว่าน้องมากอดเพื่อต้องการมาบอกลาแม่

แล้วก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตกับครูและทางโรงเรียนแล้วค่ะ
เชื่อเขาพูดอะไร
แม่บ้างครับ ไม่ได้บอกอะไรแค่มาบอกลาเฉย เคลียร์ใจกับครูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับครูไม่ติดใจอะไร อืม
คือน้องมีโรคประจำตัวจริงๆใช่ไหมครับ แต่ว่า น้องไม่ได้เป็นโรคประจำตัว เพราะว่าน้องยังไม่ไม่ได้ไม่เคยหาหมอ แต่วันวันเกิดเหตุอะน้อง

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงตีสี่ของวันนี้ค่ะ
ฝันว่าน้องฟิล์มแต่งตัวสวยงามมาหา
พร้อมกับชายอีกคนนึงที่แต่งตัวเหมือนเทวดาแต่ไม่ได้พูดอะไร
ต่อมาตอนเช้าก็จะไปรับช้างสุพรรษาเพื่อพามางานศพ
ควานช้างควานช้างก็เล่าให้ฟังว่าตอนตีสองเนี่ยสุพรรษาไม่ยอมนอน
เดินไปเดินมาแล้วก็คุกเข่าลงเหมือนกับอยู่กับน้องฟิล์มค่ะ
ควานช้างก็บอกเขาเชื่อว่าน้องคงจะมาหาช้างเพื่อนซีก่อนที่จะมีการชาปนกิจค่ะ
ขณะทำพิธีช่วงสุดท้ายของการส่งน้องฟิล์มนะคะ ช้างสุพรรษาก็อยู่ด้วยตลอด
ก็มีคนสังเกตว่าเนี่ยค่ะช้างสุพรรษาจะมีอาการเหมือนกับเอางวงเนี่ยเข้าปากตลอดเวลา
ซึ่งลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าเป็นอาการแสดงความเสียใจค่ะ เนี่ยค่ะ อ๋อเหรอครับ
นี่คืออาการของช้างสุพรรษาในวันนี้ซึ่งไม่เหมือนกับทุกวันลักษณะแตกต่างจากทุกวันนะ
ทีมข่าวของเราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องฟิล์มอีกครั้งหนึ่งนะคะ